นี้ประเด็นเรื่องค่าตัว ห้าร้อย บาทนะคะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่ง
ประเด็นห้าร้อยบาทเนี่ย น้องก้าวเนี่ยท้าให้หนูสาบาน
หนูก็สาบานตรงนี้เลยสาบานให้ชิบหายสาบานให้ตายเลยค่ะ
นี่ก็ลูกหลานกูหมอโนราสาบานทุกคนเลยว่า
ถ้ารายการไหนได้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคือออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะตอนนั้น
เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมาก ถ้ารายการไหนได้หนึ่งหมื่นบาท
เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่ห้าร้อยบาท
หนูไม่เคยให้น้องห้าร้อยบาท ถ้ารายการนั้นให้เรามาหนึ่งหมื่น
แต่ถามว่า ห้าร้อย บาทมีจริงไหม มีจริงค่ะ แต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย นะคะ
ได้น้อยให้น้อย ได้มากก็ให้มากนะคะ

รายการทีวีถึงได้น้อย เรื่องนี้รายการทีวีไม่ผิดนะคะ
เพราะว่ารายการทีวีเนี่ยคือสื่อที่จะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น
วันนั้นที่สื่อติดต่อไปเนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยต่างยินยอมไป
โดยที่เราอะไม่ได้ถามราคาเราไม่ได้คุยเรทราคา
คือมันโชว์หลักฐานห้าร้อยนี้ไม่ได้ไงคะ

เดี๋ยวหนูมีหลักฐานสองรายการที่หนูเคยโอนผ่านแชท

มีมีมีรายการหนึ่งที่ได้สามพันและหนูโอนพันห้าแล้วก็อีกรายการหนึ่งเนี่ย
หนูก็โอนพันห้าก็คือสองรายการนั้นอะสามพันบาท นะคะ
ก็เพราะฉะนั้นและรายการละห้าร้อยบาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะ
ถ้าได้หนึ่งหมื่นเนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอน ให้ตามสมเหตุสมผล
จะบอกว่าการไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมท
เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้าง
ซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะ เพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ย
รายการไม่เอาพี่หนูไม่เคยบังคับและทุกครั้งที่เราแยกย้ายกัน
ตอนที่เราไม่เคยมีปัญหาเนี่ยเรายังพูดดีกันอยู่เลย
วันนั้นที่รับเงินห้าร้อยบาทหนูยังถามเลยว่าพอไหม
เพราะว่ารายการให้มาน้อยมาก หนูขออนุญาตไม่ชี้แจงว่า
รายการอะไรให้น้อยให้มาก เพราะว่ารายการทีวีไม่ผิด
เขาคือสื่อที่ช่วยเราโปรโมทให้เรามีทุกวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ขอเอ่ยแต่จะขออนุญาตชี้แจงว่า
มีอยู่รายการหนึ่งนะคะ ที่หนูไปกับน้อง
แล้วรายการเนี่ยส่งไลน์มาหาหนูว่า
นี่นะคะ น้องเจนนี่ รบกวนแบ่งค่าน้ำมันรถให้น้องก้าวนิดนึง
พอดีน้องเก้าทักมาถาม แต่ตอนแรกน้องเก้าไม่ได้แจ้งว่าขอค่าน้ำมันด้วย
นี่นะคะ ก็คือรายการเนี่ยดิวหนูกับลิลลี่เนี่ยแยก
แล้วก็ไปดิวน้องก้าวเอง นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้องก้าวบอก
น้องเก้าก็ทักมาว่าพี่มีค่าน้ำรถเออค่าน้ำรถว่ะ
พี่มีค่าน้ำมันรถให้ผมไหมแล้วหนูก็ไม่ถามอะไรมาก
หนูก็บอกว่าขอเลขบัญชีน้อง น้องบอกเคครับ
แล้วหนูก็บอกไปว่าพี่ไม่รู้เพราะว่ารายการเนี้ยเขาติดต่อน้องเอง
หนูก็เลยไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวน้องก้าวเพราะว่ารายการน่ะติดต่อน้องก้าวเอง
ทีนี้พอรายการบอกว่าให้แบ่งให้หน่อย
เพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับก้าวไว้ตั้งแต่ต้นหนูก็แบ่งให้ค่ะ
หนูไม่ได้ว่าอะไรเลย คือแบ่งก็คือแบ่งอะค่ะทุกคน
ทีนี้น้องก็ส่งเลขบัญชีมา แล้วหนูก็บอกว่า
นึกว่าน้องคุยกับรายการแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร
ทีนี้น้องก็บอกว่าใช่ผมก็งงเขาบอกว่ารวมมากับพี่แล้ว
แล้วหนูก็บอกว่าเพราะตอนที่พี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถ ด้วยเพราะตอนพี่พี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วย
ของพี่พี่ขอไปสามพันเขาให้มาสามพันของเก้ากี่บาทนะคะ
รายการนี้ขออนุญาตชี้แจงว่าเท่าไหร่แต่ไม่ต้องรู้ว่ารายการไหนนะคะ
ก็ได้มาสามพันแล้วเก้าหนูถามว่าของเก้ากี่บาทน้องบอกว่าแป๊บนะ
หนูบอกว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่แบ่งไป ทีนี้หนูก็บอกว่า
แล้วแต่น้องก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีชื่อรายการอยู่ขออนุญาตปิดชื่อรายการนะคะ
อันนี้อ่านอ่านตามความเป็นจริงดีกว่า ถ้าอันไหนไม่เป็นความจริงเนี่ย
น้องอะสามารถออกมาแถลงได้เลยนะคะ
น้องบอกว่าแล้วแต่พี่เลยครับ
หนูก็เลยบอกว่างั้นของวันนี้กับของพรุ่งนี้อะเอ้ยน้องทักมาอีกวันใช่ไหม
เราบอกว่าของวันนี้กับของเมื่อวานที่รายการให้โอนแทนเนี่ยพี่ให้ไปสามพันบาท
นั่นแปลว่าคือหนูอะตีไปให้วันละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ก็คือวันแรกที่หนูได้มา สามพันเนี่ยหนูก็แบ่งให้น้องไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วทุกคนลองคิดดูว่า เนี่ยค่ะ นี่คือสลิปสามพันที่โอนไป
อันนี้คือสองรายการนะคะสามพันบาท แล้วรายการแรกเนี่ยได้มาสามพันบาท
แล้วก็รายการที่สองเนี่ยก็ได้มาอีกยอดหนึ่งนะคะ
ก็เลยแบ่งไปให้เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท สองวันรวมเป็น สามพัน บาท
ซึ่งทุกคนลองคิดดูว่าหนูได้มาแค่สามพันเนี่ยหนูแบ่งให้น้องแล้วพันห้า
นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าได้มาเป็นหมื่นเนี่ยจะให้แค่ห้าร้อยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
และถ้าตอนนั้นเนี่ยที่หนูให้ไปห้าร้อยแล้วน้องก้าวบอกว่าน้องไม่โอเคเนี่ย
ทำไมน้องไม่บอกพี่ คือถ้าบอกแล้วพี่จะได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมถึงได้เท่านี้
แล้วน้องเนี่ยก็สามารถเช็คกับรายการได้เลยว่ารายการไหนให้มาเท่าไหร่
อันนี้น้องสามารถเช็คได้ว่าทำไมน้องถึงได้เท่านั้น ให้น้อยหนูพี่ก็แบ่งน้อย ให้มากพี่ก็แบ่งมาก
แล้วก็ที่น้องก้าวบอกว่าน้องก้าวต้องเดินทางไปถ่ายรายการจากพัทลุงไปกรุงเทพเนี่ย
ก็ไม่ใช่ความจริง เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
น้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าบางรายการที่พี่แบ่งให้ห้าร้อยอะคือพี่ก็ได้มาไม่เกินสามพันอะ
พี่ก็เลยแบ่งให้ห้าร้อยอะแล้วแต่พี่อะกับลิลลี่ตอนนั้นเรายังไม่ซื้อรถตู้
เราเช่ารถตู้ไปน้องคิดดูค่าโรงแรมค่ารถตู้ของปีก็มันเข้าเนื้อเหมือนกัน
แต่เราไปเพื่อโปรโมทและพี่ก็ไม่ได้บังคับก้าวด้วย คือเราไปเพื่อโปรโมทและตอนนั้นอะ
เราก็ดีกัน แล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าถ้ารายการไหนที่ให้หนึ่งหมื่นบาท
ไม่ใช่ห้าร้อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สาบานไว้ตรงนี้
สาบานในชิบหายเลยนี่เป็นลูกหลานกูหมอโนรา
ถ้าได้หนึ่งหมื่นบาทไม่ได้ให้ห้าร้อยแน่นอนนะคะ โอเคเนาะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ก็จบไปในประเด็น
หนึ่งหมื่นให้ห้าร้อยนี่ไม่จริง แล้วก็ได้น้อยก็ให้น้อย
ได้มาก็ให้มาให้ตาม ให้ตามความเหมาะสมนะคะทุกคน